คุณเป๊กกี้ ราคาไม่แพง
น่ารักมากนะก็คือใครเกิดวันที่เท่าไหร่ก็บอกให้บอกบอกให้รู้เลยว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ปักไปปั้งรู้เลยไม่ต้องแบบโอ้โห

เล่นกันเองเล่นกันเองเล่นกันเองนะไม่รู้เล่นกันนะนะนะนะเอาจริงเล่นกันไป
เอาดิ นะนะ
เทียนเป็นอะไรอะ เอา เป็นไรอะ

เพราะว่าตัวไม่ใหญ่มาก

ลองดูดีค่ะแบบไหนราคาถูกสุด
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งครับ

คุณอยากวิเคราะห์ให้น้องไหมคะคุณผ้ากุ้ง
คุณจูเนียร์คุณปกติคุณจัดงานวันเกิดไหม

วันเกิดแมวเขาวันเกิดยุงเขา

ล่าสุดวันเกิดผมเอ่อเพื่อนๆเซอร์ไพรส์

เป่าแทบไม่หมดเลยครับผม นะครับผม โอ้
แล้วแต่นะฮะไม่หาก็ไม่เป็นไรดู YouTube ย้อนหลังเอาเดี๋ยวก็หา ครับผม เอาล่ะ

เลือกแล้ว ยืนยันไหม งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่ อันที่จูเนียร์ไม่ได้เลือกนั่นคือครับผม ยืนยันครับ
น Happy Birthday นี้ราคาอยู่ที่ อันนี้น่าจะแพงสุด
และพี่เป๊กจะเฉลยเทียนเกลียวแฟนซีที่จูเนียร์ไม่ได้เลือก

และเทียนตัวเลขที่จูเนียเลือกค่ะ
ราคาต้องถูกกว่าสี่สิบห้าบาท
และราคาอยู่ที่
เทียนตัวเลขเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

พัน บาท นี่มีทางเลือกให้

จูเนียตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
พอไหมหยุดไหมกลับบ้านเลยไหม
ถ้ากลับบ้านตอนนี้พี่ใจดี
พี่จะให้จูเนียครึ่งหนึ่งนั่นคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท

ถ้าไปต่อเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทรอจูเนียร์อยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือไม่ใช่ปลานะฮะ

ล่อนพอใจคุณไว้ใช่ไหม

นะคือแบบว่าอย่าแบบว่ามาดูนี่กับข้านะ

คือแบบโอ้โหรู้จักกันมา
อันนี้เป็นสำลี
อันนี้เป็นสำลีแผ่นเดียว

ฮะ ทุกอย่างเช็ดหน้าก็ดี อันนี้ว่าเช็ดอะไร
เช็ด หน้ากระดาษอ๋อ เช็ดหลังได้ไหมเช็ดหลังเช็ดมือก็ได้ได้ทำความ สะอาดได้ พี่ฮะ
เช็ดหลังไม่ถึงอะดิ เช็ดหลังไม่ถึงเช็ดหลังไม่ถึง

แบบรีดข้างครับผมห้าสิบ

ราคาไม่แพงอย่างที่คิด
จะไปโกหกเด็ก อันเนี้ยถูกที่สุด

ของผมถูกกว่าครับ ของผมถูกกว่า ถูกสุด

สำลีทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะจูเนีย

ไป เข้าไปสัมสอนข้างในเลยค่ะครับผม

เพราะว่านี่คือสำลีตารถพยาบาลค่ะ
ดูดูจากปริมาณนะครับ

คุณอันนี้ไม่เหมือนอันนี้เป็นสำลีแผ่นเดียว
อันนั้นเป็นแผ่นเดียวเหมือนกันแต่ว่ารีดขอบ

ขอบหมายความว่าเวลาที่ใช้
มันก็จะแบบมันจะมันจะไม่ร่อนออกมา

เอ้ย ผมว่า
สองอันนี้นี่น่าจะ ทำมาหลายกระบวนการ
ผ่านผ่านกรรมวิธีมาพอสมควร
อันนี้มันน่าจะแบบเหมือนเหมือนทองหยิบทองหยอดนะครับ
จุ่มแล้วปล่อยจุ่มแล้ว ปล่อย อ่า อันนี้น่า จะเป็น
ก่อนวิวัฒนาการจะผ่านไป

เบอร์หนึ่งครับ สำลีก้อนครับผม ตรงใจผมเลย ตรงใจผมเลยค่ะ
เอาล่ะตอบแล้วนะคะว่าสำลีก้อนเป็นสินค้าที่ถูกที่สุด
เป๊กจะเฉลยที่อันที่สามนี้ค่ะ

ลดราคาลดราคาแล้ว เป็นราคาไม่รวมโปรโมชั่นนะคะเป็นราคาณปัจจุบันนะคะ
เมื่อกี้ไม่ได้เป๊ะค่ะเมื่อกี้เละค่ะนะคะ
และสำลีแผ่นเดียวห้าสิบกรัม
เอาล่ะ
ราคาต้องถูกกว่าสามสิบสามบาท
และราคาอยู่ที่
จะให้ตัวท้ายก่อน เฮ้ย สามสิบเอ็ดหรือสี่สิบเอ็ด เฮ้ย

ถ้าสี่สิบเอ็ดเกมจบตรงนี้เลยค่ะ
แล้วคุณผ้ากุ้งบอกด้วยว่าคิดตรงกับ
น้อง ซึ่ง ตัวเลขข้างหน้าเป็นเลข เลข สาม สี่สิบเอ็ด โอ้

สำลีแผ่นแบบไม่รีดขอบเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะหยุดหรือจะเล่นต่อ

สมกับเป็นนักเรียนปริญญาโทจริง

ใช่พี่มารถขนผัก
เราผักลงก่อนเดี๋ยวคนที่รักทานเลย เอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณจูเนียร์นะ
แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยที่แสนน่ารักด้วย ที่สกัดกั้นเงินรางวัลไม่ให้ใคร
คว้าไปได้เลยแม้แต่คนเดียวดิฉันอยากมอบถ้วยกาแฟให้คุณมากเลยนะคะ
แต่ก็เสียดายของนะคะนะคะ

ทำเอาคุณจูเนียต้องตัวเบากลับบ้านไปด้วย

พรุ่งนี้จะเป็นใครสนุกสนานแค่ไหนห้ามพลาด
แต่ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างคือคำถามท้ายรายการ
เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะนะจ๊ะพี่จ๋า
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านแหลมเจริญซีฟู้ดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทย
แกงเลียงกุ้งสด
ปลาหมึกสดนึ่งมะนาว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
ถามเลยอะ พ่อผม พ่อผมเสียแล้วครับ ทำไมอะ แบบพ่อน้องตายแล้วว่าพ่อน้องตายอะ
เป็นไรนะ ทำไมไม่เอาไปซ่อมอะ พ่อเสียครับ อ๋อพ่อเสียเอาไปซ่อม อ้าวที่ม้าตายพี่ไม่เอาไป เออ

โดน โดนลุมต่อยพี่ โดนลุมต่อยตายเลย ฮะ
โดนลุมต่อยอุ้ยมันเกินไปนะ
พ่อผมคนเดียวมันมากันเป็นสิบอะพี่

อยู่ยาก วัยรุ่นเหรอวัยรุ่นสิบคนเหรอ

มาลุมต่อยแพ้พึ่งตาย

น้ำตาไหลเรื่องพ่อ